ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเกือบตี๓
มีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นนะคะ
บริเวณใต้สะพานทางด่วนกาญจนาพิเศษ

คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วเหมือนกับว่ามีรถเก๋งเนี่ยขับบี้ขับไล่กันมา
แล้วก็ไปชนให้รถจักรยานยนต์คันนี้ล้มลง
แล้วคนร้ายที่อยู่ในรถเก๋งใช้ปืนยิง
ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจนเจ็บหนัก
เจ็บสาหัสแล้วคาดว่าน่าจะคิดว่าผู้ชายคนนี้ตายแล้ว
ก็อุ้มลากขึ้นรถเก๋งไปเลยตั้งใจว่าจะเอาไปทิ้ง
แต่ขับไปสักพักผู้ชายคนนี้เขาไม่ตายไง
เขารู้สึกตัวขึ้นมาก็พยายามที่จะสู้พยายามจะหนี
สุดท้ายโชคดีหนีออกมาจากรถได้
แล้วก็ไปให้คนที่แถวนั้นที่อยู่แถวนั้นช่วย
คนแถวนั้นก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วย
ก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้นเขาเจ็บหนักนะคะ
รถที่เอาเขามายิงเข้ามาเนี่ยมากันสามคัน
แต่พอตอนที่หนีลงจากรถไปได้เห็นมีคนอยู่
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายเทวันพิมพ์จันท
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวสุรินทร์ค่ะ

มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า
ในซอยศรีด่านสามจังหวัดสมุทรปราการ
คือเขาถูกคนร้ายยิงที่หน้าท้องกับลำตัวเนี่ยนะสี่นัด
คือเจ็บหนักเลยค่ะหน้าผากก็มีแผล
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
เพื่อนเจ้าของร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านายแสวงแสนยามูล
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็นั่งดื่มเหล้ากันกับเพื่อนอยู่หน้าร้าน
มาจอดเบิ้ลเครื่องเสียงดังอยู่กลางถนนหน้าร้านพอดี
แล้วก็เห็นรถเก่งคันนี้ขับออกไปแบบเร็วเลย

สภาพคือเลือดท่วมตัวท่วมหน้าผากนะคะ
เขาก็ตกใจโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากตำรวจค่ะ
มีพยานในจุดเกิดเหตุค่ะเขาเห็นเหตุการณ์
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าคือเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
จอดทิ้งอยู่ใต้สะพานทางลงทางด่วนกาญจนาพิเศษ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้บาดเจ็บคนนี้
ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาจากสามแยกการไฟฟ้าลอดใต้สะพานทางด่วนมา
แล้วก็มีรถเก๋งสามคันขับไล่หลังมา
ส่วนอีกคันไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้สีคือเห็นเนี่ยสองคัน
ที่เห็นแล้วจำได้เนี่ยนะแต่มากันสาม
ก็ขับไล่หลังเลยนะไล่หลังรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บมาค่ะ
แล้วก็รถเก๋งทั้งสามคันจอด
มีชายชะกัน สามถึงสี่ คนเปิดประตูลงมา
แล้วก็ลากผู้บาดเจ็บคนนี้เข้าไปที่ป่าย่าข้างทาง
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงปืนเลยนะ สามถึงสี่ นัด
พอเสียงปืนดัง สามสี่ นัดปุ๊บชายฉกรรจ์ทั้งหมดเหล่านี้อุ้มร่างผู้บาดเจ็บออกมาจากป่า
มุ่งหน้าไปทางแยกศรีเทพา อืม
ผู้บาดเจ็บไปขอความช่วยเหลือก็คือคนเดียวกันกับที่ถูกอุ้มขึ้นรถเขาบอกเขาจำได้เลย
มันคนเดียวกันเลยเนี่ยอืม ตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บเนี่ย
ขับรถไล่กันมานะฮะแล้วพอก่อเหตุกันเรียบร้อยแล้ว
ยิงเขาแล้วเนี่ยแล้วที่อุ้มเขาขึ้นมาบนรถเก๋ง
คงจะเอาไปทิ้งในป่าย่าในซอยศรีด่านสามนะฮะอยู่ในพื้นที่ของสพสำโรงเหนือนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันประมาณสามกิโลนะครับแต่พอมาถึงกลางซอยผู้ตายฟื้นขึ้นมานะครับ
ก็เลยคงมีการพยายามต่อสู้กันในรถอะ ค่ะ อ่าไม่ใช่ผู้ตายผู้ที่ถูกยิงนะ
เขาคิดว่าตายแล้วนะฮะพยายามต่อสู้ในรถหลังจากฟื้นขึ้นมา
ผู้ก่อเหตุก็คงจะไม่สามารถขับรถต่อไปได้เลยจอดรถกลางถนน
แล้วผู้บาดเจ็บฉวยจังหวะเปิดประตูรถลงมาเพื่อจะหนี
ผู้ก่อเหตุคงเห็นว่าแถวนั้นมีชาวบ้านอยู่ ก็เลยไม่ตามแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าเรื่องคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกต่อพงศ์ตันตระวานิช
ภูมิกับการสพเมืองจังหวัดสมุทรปราการเรียกประชุมชุดสืบสวนแล้ว
เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดีจากการสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
ทำให้ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายทั้งหมดแล้วนะครับหนึ่งในผู้ก่อเหตุชื่อว่าในบิ๊ก
เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้บาดเจ็บมาก่อน แล้วจากการตรวจสอบประวัติผู้บาดเจ็บนะครับ
พบว่ามีหมายจับติดตัวอยู่นะเป็นหมายจับในท้องที่สพเมืองสมุทรปราการนี่แหละ
เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ข้อหาร่วมกันร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
โดยใช้อาวุธปืนแล้วตอนนี้ผู้บาดเจ็บเองเนี่ย
ก็อยู่ในระหว่างการหลบหนีหมายจับ อืม เบื้องต้น

นะครับ ชื่อ เล่นชื่อบิ๊กนะครับอยู่ แถวบางพลีนะครับ จากนั้นก็เอาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ส่วนปมสาเหตุตอนนี้
แม้ว่าจะผัวพันกับเรื่องผิดกฎหมายด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ
แต่ว่าฝ่ายที่ก่อเหตุยังไงก็ต้องถูกตามจับนะครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามทุกเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปนะครับอ่า
แล้วเดี๋ยวการสอบปากคำผู้บาดเจ็บเนี่ยคงต้องเอาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะแล้วก็จะไล่ตามจับกันนะครับ